คุณผู้ชมค่ะช่วงท้ายวันนี้บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
ง่ายเลยเพียงแค่โทรศัพท์เข้ามา
ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะ
หลังจากที่จบรายการบันเทิงไทยรัฐของเรา
เดี๋ยวดูเบอร์โทรศัพท์นะคะที่เราจะขึ้นให้กับคุณผู้ชมนะ
หลังจากที่จบรายการของเราโทรเข้ามาค่ะที่เบอร์นี้เลย

โทรมาแล้วใครที่เป็นผู้โชคดีห้าท่านก็จะได้รับรางวัลท่านละสองใบ
ใครที่โทรเข้ามาทันตามเวลาที่เรากำหนดนะคะ

ใช่เตรียมตัวกันไปเลยแพ็คกระเป๋าไปเขาใหญ่กันเลย
วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะจ๊ะ